มาดูเรื่องราวของไผ่ขาแว้นกันหน่อยนะคะ
ไผ่ขาแว้นเนี่ยโด่งดังเพราะว่าไปโพสต์คลิปด่าทอตำรวจ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะวางระเบิดที่โรงพักเมืองหาดใหญ่ด้วยนะคะ
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาถามว่ามันเป็นประเด็นได้ไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจจากสภ.หาดใหญ่เขาไปเปิดปฏิบัติการ
ไล่ล่าแก๊งเด็กแว้นครั้งนั้นเนี่ยจับมอเตอร์ไซค์มาได้สามสิบสองคัน
จับเด็กแว้นมาได้สามสิบคนแต่จับไผ่ไม่ได้

โกรธเสร็จปุ๊บไปโพสต์คลิปนี้แหละค่ะด่าตำรวจ
ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเจอกันไผ่
แล้ววันนี้ก็เจอแล้วค่ะเพราะว่าล่าสุดไผ่ขาแว้น
ชื่อจริงก็คือนายสยุมพรศรีอินอายุยี่สิบสองปี
เดินทางมาพร้อมกับภรรยาและลูกชายวัยหนึ่งขวบเท่านั้นค่ะ
มามอบตัวกับตำรวจสภหาดใหญ่
เบื้องต้นเจ้าตัวก็คือไผ่ขาแว้นยอมรับว่าที่ทำไปเพราะความโกรธ
โกรธที่ตำรวจมาจับรถแต่งซิ่งตอนนั้นที่เขาพูดในคลิปบอกว่า
ตำรวจหาดใหญ่เนี่ยทำไมไม่มีงานมีการทำกันหรือไง
จริงแล้วยาเสพติดเนี่ยเกลื่อนเต็มเมืองไป
ทำไมไม่ไปจับมาจับอะไรกับพวกผมประมาณนี้

เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยที่เขาพูดว่าอยากวางระเบิดเนี่ย
จริงอันนี้ไม่ได้ตั้งใจหรอกก็พูดไปงั้นแหละ
วันนี้มาจ๋อยเลยค่ะยกมือไหว้ขอโทษภูมิกับสพหัดใหญ่
ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
ไผ่ขาแว้นบอกว่าอันนี้เป็นบทเรียนราคาแพง
ประเมินมูลค่าไม่ได้เลย
เจ้าตัวยืนยันด้วยว่าหลังจากนี้ผมจะเป็นคนดี

ไผ่ขาแว้นบอกที่พูดที่พูดไม่ได้ทำจริงหรอก

เบื้องต้นเดิมทีเดียวเมื่อวานมีรายงานข่าว
ตำรวจเนี่ยจะแจ้งสามข้อหาคือผิดพรบคอมหนึ่ง

แต่ว่าล่าสุดตำรวจบอกแบบนี้เอาเบื้องต้นก่อน
แจ้งความไปข้อหาเดียวคือดูหมินเจ้าพนักงานนะคะ
แล้วก็นำตัวไผ่ขาแว้นไปตรวจสารเสพติด
ถ้าเกิดพบเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม
ทางพนักงานสอบสวนมีการไปตรวจสอบคลิป
เดี๋ยวต้องไปดูนะคะว่าคลิปนี้มันมีความผิดอื่นอีกหรือเปล่า
ถ้ามีเดี๋ยวต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วยค่ะ